ช่วงเวลาความสุขแห่งปีมาถึงแล้ว
ไทยรัฐทีวีร่วมฉลองปี สองพันห้า
กับกิจกรรมสุดพิเศษ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
ลุ้นรับของขวัญจาก สามสิบสอง ขวัญใจมหาชน
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์

รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสนบาท
เพียงติดตามรายการทางไทยรัฐทีวี เมื่อเห็นสัญลักษณ์นี้บนหน้าจอ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
หรือชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ในวันถัดไป
กับขั้นตอนง่ายๆ เพียงค้นหาคำว่าไทยรัฐภาษาอังกฤษ
แล้วกด add เป็นเพื่อน คุณก็มีสิทธิ์รับโชคได้ฟรี
สัมผัสความมหัศจรรย์ด้วยกัน หนึ่ง ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคม สองพัน
วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี